ท่านประธานผมรังสิมโรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชี
รายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์
จันโอชา นายกรัฐมนตรี ผู้ซึ่งไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนเกิดการทุจริตเสียหายต่อประเทศ
เอาเงินภาษีประชาชนไปช่วยคนทุจริต ปล่อยให้คนทุจริตยังลอยนวล
และมีอำนาจในทางที่มิชอบจนเสื่อมเสียต่อส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
สร้างและรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการทุจริตสืบต่อไป
อย่างไม่รู้จบสิ้น
ท่านประธานครับ ตามพรบตำรวจแห่งชาตินั้น
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
ถือเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของข้าราชการตำรวจ
รวมถึงเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช.
ซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลสตชให้ปฏิบัติตามกฎหมาย
ดังนั้นหากมีการทุจริตเกิดขึ้น โดยเฉพาะที่สร้างความเสียหายต่อประเทศ
อย่างมหาศาลแล้ว นายกรัฐมนตรี ไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบได้โดยเด็ดขาด
แต่เมื่อหันมาดูสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋วช้าง
ที่เป็นการสร้างเครือข่ายเส้นสายกันในหมู่นายตำรวจ
ซึ่งลุกลามไปถึงขั้นนำสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือเรื่องการค้ามนุษย์ชาวโลหิงญา ที่เป็นการกลั่นแกล้งนายตำรวจน้ำดี
จนถึงกับต้องลีภัย
ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าตำรวจภายใต้การบริหารราชการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รวมไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ยังคงไว้ซึ่งโครงสร้างที่คอยปกป้องคนผิด
ปกปิดการประพฤติมิชอบและขับไสไล่ส่งคนที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา

และก่อนที่จะเข้าเรื่องหลักครับท่านประธาน
มีกรณีหนึ่งที่ผมจำเป็นต้องพูดจริงๆ
นั่นคือการสั่งการจากผู้บริหารของสตช ให้เอานายตำรวจในสัง
ย้ายไปเป็นตำรวจราบ
แบบที่ไม่บอกกันตั้งแต่แรก
แล้วจะมาบีบคอให้ย้ายกันเอาตอนท้าย
ซึ่งผมเคยอภิปรายไปแล้วว่าถ้าใครปฏิเสธไม่เข้าร่วม
ก็จะเจออย่างนายตำรวจเก้าสิบเจ็ดนาย
ที่ถูกส่งไปทำลงวินัยนานถึงเก้าเดือน

ผมจะมาพูดถึงอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่เขาเข้าไปเป็นตำรวจลาบ
พวกเขาเรียกตัวเองว่าโลนินห้าศูนย์เก้าครับ
เพราะมีกันอยู่ห้าร้อยเก้านาย
แต่วันนี้เหลือแค่ห้าร้อยเจ็ดนาย
เพราะคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุ
ระหว่างถูกเรียกตัวด่วนเพื่อไปเข้าเวร
ส่วนอีกคนหนึ่งเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาส่งข้อความ ขออโหสิกรรม
ต่อพี่ๆเพื่อนๆน้อง

พอแล้ว ขอให้ใครพาเขากลับบ้านด้วย

ตอนผมอภิปรายเรื่องตำรวจลาบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ผลเอกประยุทธ์ออกมาแก้ต่างว่าต้องจัดตั้งขึ้นมา

อ้างว่าไม่มีการลงโทษผู้เข้าผู้ไม่เข้าร่วมแต่อย่างใด
ต่อมาผมก็ถามกระทู้ในสภาอีกครั้ง
คราวนี้ส่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคลมาตอบ
ซึ่งแม้ว่าท่านจะชื่อช้าง แต่ท่านไม่ได้มารู้อะไร กับเรื่องตั๋วช้าง
หรือตำรวจลาบด้วย เพราะท่านไม่ได้คุมตำรวจ
ก็ตอบผิดฝาผิดตัวไปหมด และถึงที่สุด
ทั้งสองคนนี้ก็ไม่เคยชี้แจงออกมาเลยว่าการย้ายตำรวจไปเป็นตำรวจราบนั้น
เป็นไปตามกฎหมายหรือระเบียบข้อใด และไม่เคยชี้แจงออกมาเลย
ว่าหลังจากที่ย้ายไปเป็นตำรวจราบแล้วพวกเขาต้องประสบชะตากรรมอย่างไรบ้าง
ท่านประธานครับ ตั้งแต่เดือนตุลาหกสอง
ที่ตำรวจทั้งห้าร้อยเก้านายถูกย้ายไปเป็นตำรวจลากแบบงง
สิ่งที่พวกเขาต้องเจอตลอดเกือบสามปีที่ผ่านมาซึ่งผมได้ยินกับหูของผมเอง
คือต้องย้ายขาดจากตำแหน่งหน้าที่เดิมลาจากพ่อแม่ลูกเมียครอบครัว
มาอยู่ใต้หน่วยงานที่ชื่อว่ากองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์
แบ่งเป็นกรมทมสามกองพัน กรมทรวอีกสองกองพัน
การงานที่ปฏิบัติไม่มีอะไรที่สมกับเป็นตำรวจเลย
บางคนวันวันมีแต่ยืนเวรอยู่ข้างรั้ว
บางคนต้องยืนวันละยี่สิบชั่วโมงสองวันติดต่อกัน
หรือสี่วันติดต่อกันก็มี
การขอหยุดขอลายากเย็นแสนเข็น
เมียจะคลอดแม่จะตายยังกลับไปดูใจไม่ได้
หรือขนาดว่าไปต่อไม่ไหวแล้วจะขอลาออก
ยื่นซองขาวเป็นสิบสิบซองก็ได้รับอนุมัติครับ
แต่เป็นการอนุมัติให้ไปซ่อม
มีทั้งที่เรียกว่าโบแดงคือทำลงวินัยฝึกหนักหนึ่งเดือน
และโบดำที่ไปลงโทษนานสามเดือน
ณสถานที่แห่งหนึ่งใกล้ๆพุทธมณฑล

การจบชีวิตตัวเองของนายตำรวจคนล่าสุด

ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
ครอบครัวของพวกเขาทุกคนคือพยานชั้นดี

ในสิ่งที่ผมพูดในขณะนี้
และนอกจากตำรวจสองนายที่เสียชีวิตไป
ยังมีตำรวจลาบอีกจำนวนมากที่เขาไม่อยากอยู่ใต้สังกัดนี้อีกต่อไปแล้ว
เกือบสามปีที่ผ่านมาพวกเขาต้องเจอกับสิ่งที่พวกเขาเอง
บอกว่านี่ไม่ใช่การรับราชการแล้ว
แต่มันคือเงามืดที่ไม่รู้ว่าชีวิตต้องเจออะไรบ้าง
ในขณะที่คนสั่งการให้พวกเขาต้องมาอยู่ตรงนี้
อย่างผบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผบตรพลตำรวจเอกปิยะอุทาโย
กำลังจะได้เกษียณไปนอนกินบำนานใช้ทรัพย์สลึงคารที่สะสมมา
ส่วนพลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงผู้ช่วยผบตร.
หนึ่งในเอเย่นผู้จัดหาตำรวจลาบ
กับนายตำรวจอีกนายที่เคยรับปากว่าอยู่กับพี่สองปีเดี๋ยวให้ย้าย
ตอนนี้มีแววว่าทั้งคู่กำลังจะเป็นรองพบตร.
และเป็นผบตรต่อไปในอนาคต
ปล่อยให้ห้าร้อยเจ็ดคนต้องติดแงกอยู่อย่างนี้
ถ้าพลเอกประยุทธ์ ยังมีหัวจิตหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์
ยังมีความเห็นอกเห็นใจต่อตำรวจชั้นผู้น้อยเหล่านี้เหลืออยู่บ้าง
ก็จงสั่งการออกมาเสียที
อย่างน้อยถามหาความสมัครใจว่าตำรวจลาบคนใด
โอนย้ายกลับไปหน่วยงานเดิมต้นสังกัดเดิม
นี่คือขั้นต่ำที่สุดแล้วที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีจะสามารถให้กับพวกเขาได้
ท่านประธานครับ กลับเข้าสู่เรื่องหลักที่วันนี้ผมตั้งใจจะอภิปราย
เมื่อสักครู่ผมบอกเล่าชะตากรรมของตำรวจชั้นผู้น้อยหลายร้อยนายไปแล้ว
และถ้าคราวก่อนเราก็ได้ยินเรื่องราวของตำรวจดี
ที่ถูกบีบให้ต้องหนีตายอย่างพลตำรวจตรีปวีนพงศิรินไปกันไปแล้ว
ต่อจากนี้ไป ผมจะขอนำอีกด้านหนึ่ง
อันน่าอัปยศที่ซุกเอาไว้ใต้พรมสีกากี
ของตำรวจเลวที่ประเทศนี้อุ้มชูให้อยู่สบาย
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เคยคิดที่จะแก้ไข
ทั้งยังเข้าไปมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดในการอุ้มคนทุจริต
เปลี่ยนผิดให้เป็นชอบ ในวงการตำรวจมามากกว่า สอง ปีแล้ว
ซึ่งหลายเรื่องผมยืนยันเลยว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแน่นอน
เรามาดูกันอีกสักรอบทิ้งท้ายในวาระสุดท้ายของรัฐบาลนี้
ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคลิปสรุปข่าวนี้ครับ
ตอนนี้ลูกพี่ใหญ่ของพี่ๆตำรวจกำลังมึนอะอยู่ๆการบินไทย
ยื่นโนติส พี่ตำรวจพี่ค้างหนี้ผม หนึ่งจุดแปด พันล้าน
เหตุเกิดที่กองบินตำรวจ เอาของพันล้านบาทไปแลกสองล้านห้าใครต้องรับผิดชอบ
กองบินตำรวจแผลเบอเร่อเลย
ขอใช้งบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำไปชำระหนี้ให้กับการบินไทย
ก็พูดกันง่ายๆตำรวจของงบกลาง พันแปดร้อย อาจ จะเอาไปปิด แผลกองบินตำรวจ เออ นายกรับทราบแล้วอื

รับทราบแล้ว นายกรับทราบแล้ว ท่านประธานครับ พูดกันตรงๆระหว่างที่ผมเตรียมข้อมูลนี้
ผมก็รู้ว่ารัฐบาลรู้ตัวว่าอาจจะโดนเล่นเรื่องนี้
ผมรู้ว่าพลเอกประยุทธ์ก็มีความเคลื่อนไหวเพื่อเตรียมเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ดังนั้นในการอภิปรายครั้งนี้ ผมจะมารอดูน้ำยาของพลเอกประยุทธ์
มีเวลาทำการบ้านเยอะขนาดนี้แล้ว
อะไรที่ผมอภิปรายไปก็ช่วยช่วยชี้แจงกลับมาให้ละเอียดครบถ้วน
ให้สิ้นข้อสงสัยถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ได้โปรดช่วยใส่หัวไป
ท่านประธานครับ มาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ
วันนี้ผมจะมีสามเรื่อง ต่อกันเป็นซีรีส์
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ย้อนไปในปีงบประมาณ สองพันห้า
สตชได้รับงบประมาณสำหรับโครงการซ่อมบำรุงอากาศยาน
อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกองบินตำรวจ
รับงบประมาณมาแล้วก็มีการทำสัญญาว่าจ้าง
โดยพบตรมอบอำนาจให้แก่ผู้บังคับการกองบินตำรวจในขณะนั้น
ชื่อพลตำรวจตรีกอไก่ เป็นผู้เซ็นสัญญากับการบินไทย
ให้เป็นผู้ดำเนินการซ่อมและจัดหาอะไร
ตัวพลตำรวจตีกอไก่นั้นต่อมาเมื่อหมดปีงบประมาณหกสาม
ตั้งแต่หนึ่งตุลาหกสามเป็นต้นมาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการ
และย้ายออกจากกองบินตำรวจไปประจำอยู่ที่สำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ
ท่านประธานครับ ตามสามัญสำนึกหน่วยงานต่างๆรับงบเท่าไหร่
ก็ควรที่จะใช้จ่ายให้อยู่ในกรอบของงบที่ได้มา
และไม่ใช่แค่สามัญสำนึกแต่ตามกฎหมายก็กำหนดไว้เช่นกัน
ไม่ว่าจะรัฐมนูลพรบวิธีงบประมาณหรือพรบวินัยการคลังการเงินการคลังของรัฐ
นอกจากนี้แม้แต่ในสัญญาก็ยังกำหนดว่าทั้งกองบินตำรวจ
และการบินไทยจะต้องร่วมการตรวจสอบและควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณด้วย
แต่แล้วเป็นไงครับท่านประธาน ปรากฏว่า กันยายน หกสี่ การบินไทยยื่นหนังสือ
กองบินตำรวจโดยพลตำรวจตรีกอไก่และพวก ไปสั่งจ้างสั่งซื้อกับการบินไทย
เพลิดเพลินเพลิดเพลินจนกลายเป็นหนี้ที่เกินกว่างบประมาณเพิ่มขึ้นมาเป็นอีก
สูงถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท เท่ากับว่าโครงการนี้ใช้จ่ายทั้งหมดถึง สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ล้านบาทซึ่งสองในสามของทั้งหมดนี้
กองบินตำรวจไม่สามารถเบิกจากคลังมาจ่ายได้
ทีนี้ถ้าเรามาชำแหละรายละเอียดการใช้จ่ายเหล่านี้กันนะครับ
ว่าก้อน เก้าร้อยห้าสิบ ล้านตามที่ได้ตั้งงบเอาไว้
ก็จะพบว่าจากแผนที่ตั้งไว้เป็นค่าซ่อมถึงห้าร้อยยี่สิบล้าน
ซึ่งรวมถึงการตรวจซ่อมประจำวันตรวจเช็คก่อนและหลังบินทุกครั้ง
เพื่อให้อากาศยานอยู่ในสภาพที่พร้อมบิน
ปรากฏว่าใช้จริงไปแค่เจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทคิดเป็นเพียงสิบสี่
นี่หมายความว่าจริงแล้วเนี่ยไม่เคยได้ตรวจเช็คประจำวันกันเลยได้ใช่ไหม
ในขณะที่เมื่อมาดูส่วนของค่าซื้ออะไร
แผนตั้งไว้ สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ใช้จ่ายจริงสูงไปถึง เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
หรือเท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่าสงสัยไหมครับท่านประธาน
นี่คือตั้งใจตรวจเช็คน้อยให้เครื่องมันพังเร็ว
จะได้หาเรื่องซื้อของมาเยอะอย่างนั้นหรือเปล่า
ที่ทำกันแบบนี้ได้ก็เพราะกินจากงานซื้อมันง่าย
กว่ากินจากงานซ่อมอย่างนั้นใช่ไหม ท่านประธานครับ
เมื่อรวมทั้งก้อนในงบและก้อนที่เกินจากงบ
จาก สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ปรากฏว่า
เป็นของที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการซ่อมเครื่องบิน
มูลค่าถึงเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ล้านบาท ตัวอย่างเช่น
ซื้อถังดับ ถังน้ำดับไฟป่าแปดล้านบาท
ซื้อตะขอเกี่ยวสินค้า หกจุดสาม ล้านบาท

หรือที่หนักกว่านั้นคือรายการที่ตั้งชื่อว่า
ระบบไฟฟ้าไล่นกที่ของจริงก็แค่ตาข่าย
ติดตาข่ายกันนกธรรมดาที่โรงเก็บเครื่องบิน
แต่ใช้เงินไปถึง ห้า ล้านบาท รวมเจ็ดโรง สามสิบห้า ล้านบาท
ท่านประธานครับ อันนี้เนี่ย นอกจากจะใช้เงินผิดประเภทแล้ว
ยังน่าสงสัยว่าจะมีเงินทอนกันด้วย
เพราะตามที่ขายกันในอินเตอร์เน็ตเนี่ย
ราคาตาข่ายคำนวณพื้นที่ เท่าโรงเก็บเครื่องบิน
เต็มที่หลักแสนบาทต่อโรงเท่านั้น
หรือต่อให้เป็นระบบไฟฟ้าไล่นกจริง
ราคาแต่ละเครื่องก็หลักหมื่นเท่านั้น
ก็ไม่รู้ว่าไล่นกครั้งนี้มีเสือนอนกินนอนอิ่มพุงกลางกันไปกี่ตัว
ผลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจ
เคยรู้บ้างไหมว่ามีการใช้จ่ายที่ทั้งผิดวัตถุประสงค์
เกินงบประมาณและแพงเกินจริงแบบนี้
ท่านประธานครับ เรื่องนี้เนี่ย
มันเสียหายต่อการปฏิบัติราชการของกองบินตำรวจ
เพราะจากการตรวจสอบก็พบว่า เมื่อค้างหนี้ไม่มีเงินจ่ายให้กับการบินไทย
ทำให้มีอะไหล่หลายชิ้นที่ส่งซ่อมไปแล้วยังไม่ถูกส่งกลับมา
มีอากาศยานของกองบินตำรวจไม่สามารถใช้การได้

และยังทำให้การบินไทยไม่ยอมต่อสัญญาซ่อมเครื่องบินรอบใหม่ตั้งแต่ตุลาหกสี่เป็นต้นมา
นี่เพิ่งจะมายอมเซ็นเมื่อ สามสิบ มิถุนาหกห้า
ทำให้ช่วงที่ผ่านมาเครื่องบินของกองบินตำรวจตกอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ซ่อมแซม
ตามรอบที่ควรจะเป็นเพิ่มความเสี่ยงในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไปอีก
ตัวอย่างชัดท่านประธานครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนา หกห้า
ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้เอง เฮลิคอปเตอร์ตำรวจรุ่นเบล สี่สองเก้า หมายเลข สาม
ตกกระแทกพื้นขณะลงจอดจนเสียหายทั้งลำ
ซึ่งเมื่อดูในสัญญาจ้างการบินไทย ซ่อมอากาศยานก็จะพบว่า
ฮอลำนี้เป็นหนึ่งในรายการที่การบินไทยต้องดูแลด้วย
ถ้างั้นที่มันตกเนี่ยเกิดจากอะไร แค่ลมแรงอย่างที่อ้างในข่าวกันใช่ไหม
หรือสาเหตุจริงๆหรือสาเหตุจริงๆเป็นเพราะเงินที่ควรเป็นค่าซ่อม
ถูกเอาไปใช้อย่างอื่นจนหมด หรือเป็นเพราะการบินไทย
ไม่ยอมเซ็นสัญญาซ่อมรอบใหม่จนไม่ได้ตรวจซ่อมตามมาตรฐานที่ควรจะทำ
อย่างนั้นหรือเปล่า ยังดีท่านประธาน ว่านักบินทุกคนปลอดภัย
ถ้าปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิต พลเอกประยุทธ์ที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจ
จะรับผิดชอบยังไง และถ้าเรามาดูเรื่องการตรวจสอบหาคนผิดกันบ้าง
ภายในกองบินตำรวจตรวจสอบกันมาแล้วตั้งแต่มีนาหกสี่ซึ่งก็เคยเสนอไปยังผบตร ว่าขอให้ทางเจรตำรวจตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้
แต่ท่านประธานครับ กว่าจะได้ตั้งจริงก็อีกสามเดือนถัดไปคือมิถุนาหก
ตุลาหกสี่เจรตำรวจตรวจสอบเสร็จรายงานผลให้กับผบตร.
เรื่องมันก็ควรที่จะเข้าสู่ขั้นตอน ของการเอาผิดต่อผู้กระทำความผิดได้แล้ว
เพราะเรื่องนี้มันชัดเจนอยู่แล้วโดยหลักฐานทางเอกสาร
ใครบ้างที่ไปเซ็นไว้ก็เอาผิดกับคนนั้นนั่นแหละ
ปรากฏว่าท่านประธาน พลตำรวจเอกปิยะอุทาโยรองผบตร.
ยังสั่งให้ส่งเรื่องไปกองวินัยตำรวจเพื่อตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่
คือให้ไปทำซ้ำไอ้สิ่งที่ทำมาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้ว
ไม่ทราบว่าเล่นอะไรกันอยู่ ว่างมากเหรอถึงต้องไปเริ่มต้นกันใหม่
ทั้งทั้งที่ทุกอย่างมีความชัดเจนอยู่แล้วว่าใครต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้
นี่หรือคือการปฏิรูปตำรวจในยุคของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แล้วขนาดว่ากองบินตำรวจทวงถามไปอีกครั้งเมื่อเดือนกุมภาหกห้า
ก็ตอบกลับมาว่ายังร่างคำสั่งไม่เสร็จ กว่าจะได้ตั้งชุดใหม่กันจริงๆ
ก็ปลายเดือนเมษาหกห้าที่ผ่านมา ขนาดตั้งมาแล้ว
ผ่านไปอีกเกือบหนึ่งเดือนคือพฤษภาหกห้าก็ยังวุ่นวายอยู่กับการเปลี่ยนตัวกรรมการไม่เลิก
แล้วดูชื่อที่คนเซ็นสิครับ ปิยะอุทโย
นี่แหละครับคนที่รับรายงานจากเจรตำรวจมาแล้วสั่งให้ไปสืบซ้ำใหม่อีก
อีกชื่อหนึ่งคือพลตำรวจตรีไกรบุญสวดทรงเอเย่นตำรวจลาบ
นี่ก็เรียนนายร้อยตำรวจรุ่นสามเก้ารุ่นเดียวกันกับพลตำรวจตรีกอไก่ชื่อขึ้นต้นกอไก่เหมือนกัน
เขาว่ากันนะตอนเรียนนายร้อยเนี่ยนอนเตียงข้างกันด้วยซ้ำ
สรุปผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆย้อนกลับไปนับหนึ่งกันใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดเรื่องเมื่อไหร่
แบบนี้ท่านประธานใครใครเขาก็ดูออกว่ามันคือการเตะถ่วง
พลเอกประยุทธ์รู้บ้างไหมว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ท่านประธานครับ พลเอกประยุทธ์ รู้มาตั้งหลายเดือนแล้ว
ว่ามีเรื่องบ้าบอแบบนี้เกิดขึ้น เพราะสตชเนี่ย
เขาทำหนังสือส่งไปยังคอรมอเพื่อขอความช่วยเหลือเป็นครั้งแรก
กันยาหกสี่ ต่อมาพลเอกประยุทธ์ ก็เซ็นท้ายหนังสือ
รับทราบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ถ้าพลเอกประยุทธ์มีสามัญสำนึกอยู่บ้าง
ก็ควรจะรู้ว่าความเสียหายจากการคอรัปชันครั้งนี้
รัฐอาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเต็มๆ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
เพราะฉะนั้น สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องทำคือหนึ่ง ตามติดความคืบหน้าเกี่ยวกับการชำระหนี้อย่างใกล้ชิด
เพื่อป้องกันไม่ให้รัฐต้องมาเป็นผู้จ่ายหนี้ที่ไม่ควรต้องจ่าย
ติดตามการสืบสวนสอบสวนเพื่อเอาตัวผู้กระทำผิดมารับผิดชอบให้ได้โดยเร็วที่สุด
แต่ท่านประธานครับ หลังจากการบินไทยแจ้งหนี้มาแล้ว
ท่านประธานทราบไหมครับเกิดอะไรขึ้นต่อ
ธันวาหกสี่ กรมบังคับคดีส่งหนังสือทวงหนี้มายังสตช.
โดยตามพรบล้มละลายนั้น สตชมีเวลาที่จะปฏิเสธหนี้นั้นภายใน สิบสี่ วัน
ถ้าปฏิเสธก็จะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์จำนวนหนี้ที่แท้จริงต่อไป
นี่คือโอกาสทองที่ทางตำรวจจะต่อสู้กลับไปว่า
หนี้ก้อนนี้ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐที่ต้องมาจ่าย
ซึ่งปรากฏว่า ผู้ช่วยผบตรท่านหนึ่ง
ปฏิบัติราชการแทนโดยผบตรก็แจ้งปฏิเสธหนี้ก้อนดังกล่าวไปจริงครับท่านประธาน
แต่ไอ้ที่ปฏิเสธมันเกินกำหนดเวลาสิบสี่วันไปแล้ว
นั่นทำให้สตชต้องกลายเป็นลูกหนี้เด็ดขาด
และถูกสารล้มละลายออกคำบังคับให้ต้องชดใช้หนี้กับการบินไทย

เหลือเชื่อที่สุด เหลือเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงได้
ใช้เงินเกินงบไป สองพัน ล้านไม่พอ
จะต้องรักษาผลประโยชน์ขององค์กรตัวเองแท้
ยังทำช้าเกินเส้นตายไปอีก
ภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าบ้งกันสุดๆบ้งกันอย่างเป็นระบบ
เหตุฉะไหนจึงได้หย่อนยาน
ไม่ควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเอง
ไม่ให้พลาดในจุดที่ชี้เป็นชี้ตาย

หรือในเรื่องของการติดตามเอาตัวผู้กระทำผิดมารับผิดชอบ

รู้เรื่องนี้ เมื่อปลายเดือนกันยาหก
นั่นคือก่อนที่จะเลตำรวจรายงานผลการตรวจสอบต่อผบตรเสียอีก
ถ้าพลเอกประยุทธ์คิดที่จะตามเช็คตามจี้กันสักนิด
ไม่ปล่อยให้ไปตั้งคณะกรรมการเตะถ่วงกันต่อ
ก็คงจะเอาตัวผู้กระทำผิดมาร่วมชดใช้หนี้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ

อาจช่วยให้ทางตำรวจสู้คดีจนลดจนรัฐเนี่ย
ไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทด้วยซ้ำ แต่ทั้งหมดนี้ไม่เกิดขึ้นครับ
ในความเป็นจริงรัฐจึงต้องเป็นผู้ออกเงินจ่ายหนี้ให้กับการบินไทย
ถึง เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งลดลงจาก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้าน
เพราะก่อนหน้านี้ทางตำรวจไปขอต่อรองกับการบินไทย
ให้ยกเลิกรายการบางส่วน ส่วนสาเหตุที่ลดได้
อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมีสาเหตุส่วนหนึ่ง
มาจากการที่การบินไทยเองก็มีแผล
เพราะเคยไปทำอะไหล่เครื่องยนต์ของกองบินตำรวจที่รับมาซ่อม
หายไปบางส่วนด้วยเหมือนกัน
แต่ถึงกระนั้น เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านก็ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆที่จะมองข้ามได้
ซึ่งสุดท้าย หวยมาลงที่ไหนท่านประธาน

โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า
พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติให้นำเงินสำรองจ่าย
เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นไปจ่ายหนี้ก้อนนี้
และต่อมา สิบสอง เมษายน หกห้า ก็ผ่านขั้นตอนการอนุมัติโดยครม.อีกทีหนึ่ง

นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ฝ่ายหนึ่งก็โกงเงินจนไม่พอจ่าย
อีกฝ่ายก็งานหยาบไปทำเครื่องยนต์เขาหาย
แต่สุดท้ายเงินที่ต้องมาจ่ายให้กับความบ้าบอแบบนี้กลับเป็นภาษีของประชาชน
ผมไม่ทราบนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย
พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนี้เห็นงบกลางเป็นอะไร
สำหรับสภาแล้วงบกลางคือหนึ่งในงบประมาณ ก้อนที่ใหญ่ที่สุด
และเราแทบไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะถูกนำไปใช้จริงได้อย่างไร
พลเอกประยุทธ์คือผู้มีอำนาจคนสำคัญที่สุดในการตัดสินใจงบกลางก้อนนี้
ควรต้องใช้เงินก้อนนี้ไปกับเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
แต่แล้วดูสิครับผลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนี้ใช้งบกลางไปกับอะไร
ทำไมเงินที่เรานึกว่าจะเอาไว้ใช้กับกรณีอย่างเวลาที่เกิดภัยพิบัติ
ถึงได้กลายเป็นเงินที่เผื่อว่าจะมีการทุจริตคอรัปชัน
ทั้งหมดนี้ท่านประธานไม่ใช่ค่าโง่
แต่นี่คือค่าแกล้งโง่ของคนสองฝ่ายที่ร่วมกันปล้นคนไทย
ฝ่ายหนึ่งซื้อมือเติบทั้งที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจซื้อ
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลที่ควรจะเป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะปกป้องเงินก้อนนี้เอาไว้
ก็ยินยอมพร้อมใจเปิดตู้เซฟหยิบเงินของประชาชนทั้งก้อนไปจ่ายให้ทั้งหมดด้วยมือของตัวเอง
นี่คือการร่วมมือปล้นพี่น้องประชาชน
ยังไม่พอท่านประธาน ที่ร้ายแรงไปกว่านั้น
ตามหนังสือที่สตชทำถึงครม.เพื่อของบกลางนั้น
พบว่ายังมีการอนุมัติให้ส
ตชสามารถก่อหนี้ผูกพันในส่วนที่เกินกว่างบประมาณปี หกสาม
ด้วย โดยอ้างพรบวิธีการงบประมาณว่าเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน
เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดิน
ท่านประธานครับ ความจำเป็นเร่งด่วนบ้าอะไรกัน
ที่พวกท่านสั่งซื้อสั่งจ้างก่อหนี้กันไปตั้งแต่ปีหกสาม
แล้วเพิ่งจะมาขออนุมัติเอาทีหลังเมื่อสองปีผ่านไป
หลังจากที่ศาลล้มละลายสั่งให้ใช้หนี้มาแล้ว
ถ้าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเร่งด่วนกันจริงอย่างที่อ้าง
ทำไมไม่เอารีบไม่รีบเอาเข้าคอรมอกันตั้งแต่ปีงบหก
ตอนที่มีการสั่งซื้อกันไปตั้งแต่แรก
ไอ้ที่อ้างความจำเป็นเร่งด่วนกันนั้น
ก็เพราะไปทุจริตกันจนเป็นหนี้ก้อนโตโดนบังคับจ่าย
เลยต้องมาบิดเบือนกฎหมายกันแบบมั่วเท่านั้นแหละ
สิ่งที่น่าทุเลศ เหลือทน

เป็นการรับรองให้พลตำรวจตรีกอไก่และพวกที่ไปเซ็นเซ็นเซ็นเซ็นเซ็น
สั่งซื้อสั่งจ้างกันเกินงบประมาณ
ซึ่งเป็นพฤติการที่ทุจริตคอรัปชั่นนั้น
กลายเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย
งบประมาณใช่ไหม

และรัฐบาลกำลังฟอกขาว
ให้กับพลตำรวจตรีกอไก่และพวกแบบเนียน
ไปพร้อมกับช่วยออกเงินแทน

แล้วทีนี้ไอ้ที่ตั้งกรรมการวินัยมาสืบสวนเตะถ่วงกันเนิ่นนานเนี่ย
ก็จะเคาะว่าบุคคลนี้

เพราะคอลโลมอรับรองให้ชอบแล้ว

สรุปแล้วทั้งหมดนี้กำลังจะกลายเป็นปาหี่อุ้มช่วยเหลือกันแบบนี้

เรื่อง การจ้างซ่อมเครื่องบินเกินงบ
ไม่ใช่กรณีอื้อเฉากรณีเดียวเท่านั้น
ที่เกิดขึ้นกับกองบินตำรวจในยุคของพลตำรวจตรีกอไก่
ถ้าพลเอกประยุทธ์คิดว่านายตำรวจคนนี้มีปัญหาไม่มากพอ
งั้นเรามาดูเรื่องที่สองกันครับ
เรื่องนี้มีอยู่ว่าเมื่อเดือนกันยา
หกสาม อีกไม่กี่วันก่อนที่พลตำรวจตรีกอไก่จะย้ายออกจากกองบินตำรวจ
มีการทำสัญญากับบริษัทแอร์เวิร์คเฮลิคอปเตอร์
แลกเปลี่ยนอะไหล่อากาศยานด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง
โดยรวบรวมอะไหล่เก่าๆที่เสื่อมสภาพไปแล้ว
แลกกับใบพัดหางเฮลิคอปเตอร์จำนวนสองชุด
ซึ่งการจะสั่งจำหน่ายแลกเปลี่ยนด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงนั้น
คำสั่งตลระบุว่าตำแหน่งระดับผู้การกองบิน
มีอำนาจอนุมัติได้ในวงเงินซึ่งหมายถึง
ราคาอะไรที่จะเอาไปแลกนะตอนที่ซื้อมานะครับ
แค่ห้าล้านบาทเท่านั้น หรือในระเบียบกระทรวงการคลัง
ก็ระบุไว้ว่าวงเงินต้องไม่เกิน ห้าแสนบาทเท่านั้น
แต่ของที่พลตำรวจตรีกอไก่เอาไปแลกนั้น
ทั้งหมด หกพันหกร้อยยี่สิบสอง ชิ้น
ราคารวมกันสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
จะบอกว่าเสื่อมสภาพแล้วหรืออะไรก็ตาม
แต่แต่ถ้าว่ากันตามกฎหมายเรื่องนี้ผิดเต็ม

เพราะยังพบว่ามีคำสั่ง
ให้เอาอะไหล่ของเครื่องบินสกายแวนหนึ่งลำสี่ชิ้น
ในจำนวนนี้เป็นเครื่องยนต์สองชิ้น
และอะไหล่เฮลิคอปเตอร์เบลสามลำอีก ยี่สิบเอ็ด ชิ้น
ไปยำรวมกันกับเศษเหล็กด้วย
ซึ่งอะไรที่ใส่เขาเข้ามาทีหลังเนี่ย

ท่านครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านอาจจะมีเปกัสซัสของท่าน

ถ่ายได้ไม่กี่สัปดาห์ก่อนนี้เอง
เครื่องยนต์จากเครื่องบินสกายแวน

ชัดเจนนะครับว่ายังใช้งานได้

อะไรสำคัญแบบนี้

หางเฮลิคอปเตอร์สองชุดเท่านั้นเหรอครับ

กับผู้จำหน่ายลายต่างแล้ว
จะพบว่าเครื่องยนต์อะไรดังกล่าว

สูงถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาท

เศษเหล็กกับเครื่องยนต์ยำรวมกัน

อีกสามลำจึงแปรสภาพ

ไม่ใช่แค่เศษเหล็ก หกพัน กว่าชิ้น

และเบลที่ยังใช้งานได้ดี

ในราคาแบบยิ่งกว่าล้างสต๊อก

ได้สบายสบายอย่างนั้นใช่ไหม

ภายในกองบินตำรวจมาตั้งแต่

ไล่เลี่ยกันกับเรื่องจ้างซ่อมเครื่องบิน
ล่วงมาถึงปลายตุลาหกสี่
ก็เพิ่งตั้งกรรมการตรวจสอบขึ้นมา

เช่นเดียวกันกับเรื่องจ้างซ่อมเครื่องบิน
รองผบตรพลตำรวจเอก

ก็สั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ

ร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกัน

เห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่ารองผบตรพลตำรวจเอกปิยะอุทโยคนนี้
คือคีย์แมนที่ทำให้เกิดการเตะถ่วงเอาผิดกรณีทุจริตทั้งสองเรื่อง
ยังไม่นับกรณีตำรวจลาบที่พูดไปตอนแรกสุดอีกนะครับ
แต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังปล่อยให้มันล่วงเลยมานานเกือบครบปี
ขนาดนี้ คนมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากว่าพลเอกประยุทธ์ก็
ยินยอมพร้อมใจไปด้วยกันกับรองพบตรปียะใช่
หรือไม่ ท่านประธานครับ นี่คือความเละเทะ ของกองบินตำรวจภาย
ใต้พลตำรวจตรีกอไก่ ไม่ว่าจะกินกันเละเทะอิ่มจนพุง
กลาง ขณะที่ราชการก็พังเละเทะอยู่ๆก็มีหนี้ก้อนโต เครื่อง
บินที่มีก็เอาขึ้นไม่ได้เพราะขาดการซ่อมบำรุง ส่วนประชาชน
ก็เหมือนถูกปล้นเละเทะเพราะมีนายกที่ไม่ปกป้องภาษี
ของประชาชน ปล่อยให้มีการเอาเงินประชาชนไปช่วยคนผิด
งบที่ได้มาก็ไปซ่อมจริงน้อยๆ ของที่มีมันจะได้พังเยอะๆ
พอของพังเยอะก็เลยถอดอะไหล่มาแลกได้เยอะ
แถมยังสั่งซื้อใหม่ได้เยอะๆใช่หรือไม่
ท่านประธานครับ ทั้งหมดนี้ที่ผมอภิปรายมา
นำมาสู่ข้อสงสัยว่า เพราะอะไรกัน
ถึงต้องมีความพยายามนักหนาที่จะเตะถ่วงกระบวนการตรวจสอบการทุจริต
เพราะอะไรกัน นายกอย่างพลเอกประยุทธ์ที่ผมขอทวนอีกรอบว่า
คือผู้บังคับบัญชาสูงสุดของข้าราชการตำรวจ
ทำไมถึงไม่มีความพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างกับผู้ต้องสงสัยรายสำคัญคนนี้
แม้กระทั่งว่าจะดำเนินการให้มีการพักงานผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่มีแม้แต่น้อย
นายตำรวจคนนี้ มีดีอะไรเป็นพิเศษอย่างนั้นหรือ
เพื่อหาคำตอบ เรามาดูเอกสาร ข่าววิทยุฉบับนี้ครับ
พบชื่อพลตำรวจตรีกอไก่ ในตำแหน่งผอสปกถปพขบวนฮเดโชชัยห้า
ไปสั่งการกองบินตำรวจให้เอาคนของกองบินมาช่วยปฏิบัติงานธุรการ
ประเด็นแรกเลยครับท่านประธาน เอกสารนี้ลงวันที่ สิบเก้า พฤษภาหกห้า
ซึ่งก็คือเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เอง นี่เป็นหลักฐานชัดๆที่แสดงให้เห็นว่า
แม้ว่ากรณีการทุจริตจะเกิดขึ้นเป็นที่รับรู้ของพลเอกประยุทธ์มาตั้งหลายเดือน
แต่ก็ยังปล่อยให้นายตำรวจคนนี้ใช้อำนาจสั่งการคนอื่น
ได้ราวกับว่าไม่เคยมีเรื่องมัวหมองอะไรเกิดขึ้นเลย
แต่อีกประเด็นที่สำคัญกว่านั้นครับท่านประธาน
พลตำรวจตรีกอไก่ เขาย้ายไปอยู่นอกกองบินตำรวจตั้งแต่ตุลาหกสามแล้วมิใช่หรือ
แล้วจะมาสั่งการอะไรกับกองบินตำรวจอีกได้
แล้วตำแหน่งผอสปกถปพขบวนฮเดโชชัยห้าเนี่ย
ซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าศูนย์เดโชชัยห้า
ศูนย์นี้คืออะไรอยู่ตรงไหนในโครงสร้างของตำรวจ

นี่คือสิ่งที่จะอธิบายได้หรือไม่
ว่าทำไมกระบวนการตรวจสอบพลตำรวจตีกอไก่
มันจึงได้ย่อนยานจนดูเหมือนกับตั้งใจได้ขนาดนี้

ผมขอนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องที่สาม
เรื่องที่ผมจะอภิปรายในวันนี้
ที่จะแสดงให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ล้มเหลว
แม้กระทั่งกับเรื่องที่ตัวเองอวดอ้างมากที่สุด

เซ็นอนุมัติไว้ท้ายเอกสารโดยพลตำรวจโทสุทินทรัพย์พ่วง
ผู้ช่วยผบตรปฏิบัติราชการแทนผบตร.
สาระสำคัญคือระบุถึงการจัดตั้งศูนย์เดโชชัยห้า
หรือชื่อเต็มๆคือศูนย์ปฏิบัติการถวายความปลอดภัยสำหรับขบวนเฮลิคอปเตอร์พระราชพาหนะ
มีอำนาจสั่งการทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง ในการจัดเฮลิคอปเตอร์ถวายแด่สมเด็จพระเทพ
และยังกำหนดให้กองบินตำรวจต้องคอยรับผิดชอบและปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายมาจากผอ.ศูนย์ปฏิบัติการ
ซึ่งผอที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือพลตำรวจตรีกอไก่
ผมต้องขอเล่าก่อนครับว่า โดยปกติแล้ว กองบินตำรวจเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบงานการเสด็จพระราชดำเนินอยู่แล้ว
โดยตำแหน่งผู้การกองบินตำรวจก็จะรับหน้าที่ผอ.การเดินทางถวายไปพร้อมๆกันด้วย
ที่ผ่านมากองบินตำรวจก็จะดำเนินการเช่นนี้โดยที่ไม่ต้องมีการตั้งศูนย์อะไรขึ้นมาเป็นพิเศษ
ในแผนนี้ระบุวันที่ไว้ว่า สิบเจ็ด พฤศจิกา
หลังจากที่ พลตำรวจตรีกอไก่ย้ายออกจากกองบินตำรวจแค่หนึ่งเดือนกว่าๆ
ฟังมาถึงตรงนี้ก็เริ่มคิดแล้วนะครับว่าแผนนี้
ดูดูแล้วราวกับทำขึ้นมาเพื่อรองรับพลตำรวจตรีกอไก่
ให้มีที่ทางบางอย่างหลังพ้นตำแหน่งผู้การกองบินตำรวจเป็นการเฉพาะเลยนะครับ
คำถามที่สำคัญก็คือศูนย์เดโชชัยห้านี้ตั้งขึ้นมา
อาศัยอำนาจกฎหมายอะไร
ทำไมถึงมามีอำนาจมอบหมายงานให้กับกองบินตำรวจได้
เพราะตามพรบตำรวจแห่งชาตินั้นแบ่งโครงสร้างองค์กร
วางสายบังคับบัญชาไว้ชัดเจนแล้ว
ซึ่งกองบินตำรวจนั้นในโครงสร้างก็ขึ้นตรงต่อสำนักผบตร.

จะตั้งศูนย์ปฏิบัติการนี้ขึ้นมาให้อยู่เหนือกองบินตำรวจได้อีกอย่างไร

ในกฎหมายแบ่งส่วนราชการของสตช ก็ไม่มีชื่อศูนย์นี้ระบุเอาไว้ด้วย
ตกลงแล้วตำแหน่งแห่งที่ของศูนย์นี้อยู่ตรงไหน

ไม่ทราบว่าผลเอกประยุทธ์ที่คุมตำรวจปล่อยให้เกิดความเละเทะแบบนี้ได้อย่างไร

จึงให้พลตำรวจตรีกอไก่ที่ตัวเองเนี่ยไปอยู่สำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจแล้วเนี่ย
มามีอำนาจสั่งการกองบินตำรวจได้อีก
ทั้งที่สองหน่วยงานนี้ไม่ได้ขึ้นตรงต่อกัน
ไม่ได้มีอำนาจสั่งการกันได้
รู้บ้างไหมว่าทำแบบนี้เป็นการเปิดช่องให้พลตำรวจตีกอไก่
สามารถเข้ามาสะสางเรื่องราวเก่าๆของตัวเองภายในกองบินตำรวจได้
เช่นอาจจะเข้ามาเพื่อประกบตัวคนของกองบินตำรวจที่อาจจะเป็นพยานปากสำคัญในการสอบสวน
อาจเข้าไปทำลายหลักฐานสำคัญบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย
แล้วทำไมกันจึงต้องเป็นนายตำรวจคนนี้เท่านั้นที่จะมาเป็นผอ.ศูนย์อะไรก็ไม่รู้นี้ได้
เราลองมาดูเอกสารฉบับหนึ่งที่อ้างถึงในแผนนี้ครับ
ระบุว่าก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยา หกสาม พลตำรวจตรีกอไก่ ทำหนังสือในนามกองบินตำรวจ
ว่าตัวเองนะตอนนั้นเป็นผู้บังคับการกองบินตำรวจปฏิบัติหน้าที่นักบินเฮลิคอปเตอร์
และผู้อำนวยการเดินทางถวาย
แต่กำลังจะถูกย้ายไปอยู่หน่วยอื่นแล้ว
ถ้ามีพระประสงค์จะให้ปฏิบัติงานถวายต่อ
จะได้ดำเนินการต่อไป
ซึ่งเป็นการทำหนังสือกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพ
ต่อมาหนังสือฉบับนี้จึงตอบกลับมาว่า
ได้นำความกราบบังคมทูลทรงทราบแล้ว
ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิบัติหน้าที่นักบินเฮลิคอปเตอร์พระราชพาหนะ
และผู้อำนวยการเดินทางถวายต่อไป
ลงชื่อท้ายหนังสือคุณหญิงออ่างราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเทพ
นี่คือตัวอีกประเภทหนึ่งใช่ไหม
นี่คือตัวช้างภาคสองใช่หรือไม่
นี่คือสาเหตุที่แท้จริง
ว่าทำไมกระบวนการสืบสวนสอบสวนพลตำรวจตรีกอไก่
มันถึงได้ล่าช้าเตะถ่วงกันไปมา
ก็เพราะคนที่โดนสอบมันได้ตัวมาแล้ว

ผลเอกประยุทธ์ผู้เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของข้าราชการตำรวจ

ปล่อยประละเลยให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่าน
กระทำในสิ่งที่ต้องห้ามโดยเด็ดขาด
นั่นคือไปขอให้สถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเอื้อประโยชน์แก่ตัวเอง
แล้วเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันไม่ให้คนอื่น
กล้ามาตรวจสอบเรื่องมัวหมองในอดีตของตัวเอง

แต่ทำมาแล้วสองปีเต็ม
พลเอกประยุทธ์ปล่อยให้เกิดการออกตั๋วแบบนี้มาตั้งเนิ่นนานขนาดนี้

การออกตั๋วช้างครั้งนี้
นอกจากใช้เป็นเครื่องมือ
เพื่อลอยนวลพ้นผิดแล้ว
พลเอกประยุทธ์ได้ตระหนักบ้างหรือไม่
ว่ามันยังส่งผลกระทบใหญ่หลวงอีกสองประการ

สิ่งที่พลตำรวจตรีกอไก่ทำลงไปนั้น

ผอ.การเดินทางถวายมาเป็นตำแหน่งติดตัวของตัวเอง
นั่นหมายความว่าต่อไปนี้
หน้าที่การงานต่างๆจะไม่ได้รับมอบหมายให้กับคนที่ปฏิบัติตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย

อยากล้างตำแหน่งอะไรไว้กับตัวเอง
ก็ทำได้ทั้งหมดอย่างนั้นใช่ไหม
นี่คือการบริหารราชการที่พลเอกประยุทธ์ปรารถนาอย่างยิ่งใช่ไหม

การใช้ตั๋วใบนี้
เพื่อที่จะเป็นผอการเดินทางถวาย
และเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ต่อไปนั้น
ถ้าไปดูกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการถวายความปลอดภัย
ไม่ว่าจะเป็นพรบการถวายความปลอดภัย
ระเบียบกรมราชองคลักษ์ว่าด้วยการถวายความปลอดภัย
และระเบียบของกตลเองแล้ว
พบข้อกำหนดว่า
ผู้ที่จะเป็นผอการเดินทางถวายในอากาศยานนั้น
จะต้องเป็นนักบินประจำกอง
ผู้มีหน้าที่มีตำแหน่งที่ทำการบิน
และจะต้องตรวจสมรรถภาพของร่างกายและจิตใจ

โดยแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและกรรมการ
จากกองบินตำรวจในทุกปี
ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปโรงพยาบาลไหนก็ได้
แล้วก็ได้รับการตรวจแบบนั้นไม่ได้
ถ้าขาดการตรวจหรือถูกย้ายไปสังกัดอื่นแล้ว
ก็ให้พ้นจากตำแหน่งนักบินประจำกอง
ซึ่งแน่นอนครับว่าพลตำรวจตรีกอไก่นั้น
ถูกย้ายไปสังกัดที่ไม่เกี่ยวข้องกับ
ต้องกระทำการบินอีกแล้ว
รวมถึงไม่ได้ตรวจสุขภาพอย่างน้อยที่สุด
ตลอดปีหกสี่ไม่ได้ตรวจแน่ๆ
เรื่องนี้คนในกองบินตำรวจทุกคนรู้
นั่นหมายความว่า พลตำรวจตรีกอไก่
ขาดคุณสมบัติในการเป็นนักบินถวายการเดินทาง
และการไม่ได้ตรวจสุขภาพตามมาตรฐานที่กำหนดนั้น
ทำให้พระบรมวงศานุวงศ์ที่จะเสด็จ
โดยสารเครื่องบินที่ขับโดยนายตำรวจคนนี้
ต้องตกอยู่ในอันตราย
ทว่าในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
แค่เฉพาะในปีหกห้าพลตำรวจตรีกอไก่
หรือชื่อเต็มก็คือพลตำรวจตรีกัมพลกุศลสถาพร
ทำการบินไปแล้วกว่า สี่สิบ ครั้ง
ตัวเลขนี้ผมมีบันทึกข้อมูลการบินจริง
นี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่า
พลเอกประยุทธ์ผู้เป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งมีหน้าที่ต้องรักษาการตามพรบการถวายความปลอดภัย
กลับเป็นผู้ที่บกพร่องที่สุดในการทำหน้าที่ถวายความปลอดภัย
ด้วยการปล่อยให้คนที่ขาดคุณสมบัติ
เข้ามาปฏิบัติภารกิจที่ต้องเคร่งครัดที่สุด
เช่นนี้ได้ การถวายความจงรักภักดี
ที่พลเอกประยุทธ์มักอวดอ้างเป็นนักหนา
คือการถวายนักบินเถื่อนที่ไม่ตรวจสุขภาพ
ไม่รู้ว่ามีความพร้อมทางร่างกายและจิตใจที่จะทำการบินได้หรือไม่
ให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์
พลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร
ท่านประธานครับ เมื่อเดือนกุมภาหก
ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องตั๋วช้างไป
ด้วยความหวังว่าพลเอกประยุทธ์จะรู้ตัวเสียทีว่ามีตำรวจเลวบางคน
บางกลุ่มไปดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาตอบสนองต่อผลประโยชน์อันมิชอบของตัวเอง
แล้วรีบไปปราบปรามคนเหล่านั้นเสียให้สิ้นซาก
พร้อมทั้งหามาตรการป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้อีกต่อไป

ตลอดหนึ่งปีห้าเดือนที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์รู้ทั้งรู้
แต่กลับยังปล่อยให้มีคนทำตั๋วช้างภาคสองขึ้นมาได้
ทั้งการออกแผนตั้งหน่วยเถื่อนที่มีตำรวจระดับผู้ช่วยผบตร.
อนุมัติให้ในนามผบตรด้วยนั้น
ยังคงใช้อำนาจได้จนถึงปัจจุบัน
เรื่องใหญ่โตขนาดนี้โจ่งแจ้งขนาดนี้
พลเอกประยุทธ์ยังทำไขสือไม่รู้ไม่ชี้
ปล่อยให้คนที่มากด้วยข้อกรหา
มาอยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่กระทบกระเทือน
ไปถึงพระเกียรติยศศักดิ์ศรี
และความปลอดภัยของสถาบันพระมหากษัตริย์
มาได้ตั้งนานขนาดนี้
สรุปแล้วที่ชอบอ้างความจงรักภักดี
โหนสถาบันอยู่เป็นกิจวัตร
เป็นเรื่องโกหกปริ้นปล้นลวงโลกทั้งนั้นใช่ไหม

ตลอดเวลาแปดปีมาแล้ว
ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเข้ามาปกครองประเทศ
คุยโตว่าจะปราบโกง
คุยโตว่าจะปฏิรูปตำรวจ
แต่ถ้าว่าก็เป็นเวลากว่าสองปีมาแล้ว
เช่นกันที่ตำรวจในบังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์
เอาไว้เป็นค่าเสียหายหลักพันล้าน
อยู่ใต้จมูกพลเอกประยุทธ์แท้ๆ
สร้างความปั่นป่วนทั้งต่อระบบงบประมาณของประเทศ
การปฏิบัติภารกิจภายในหน่วยงาน
แม้กระทั่งวันที่พลเอกประยุทธ์รู้ตัว

แทนที่จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
เพื่อให้ประเทศไม่ต้องแบกรับความเสียหายนี้
แบกรับให้น้อยที่สุด
และเพื่อเอาตัวคนผิดที่เห็นกันอยู่อยู่

ประยุทธ์รับมือปัญหาอย่างไร้วินัย
จนทำให้รัฐตกเป็นฝ่ายต้องใช้หนี้แทนคนผิดพวกนั้น
แล้วก็ค่อยมาสั่งการง่าย
ควักเงินงบประมาณภาษีของประชาชน

ยังไปฟอกขาวรับรองให้การทุจริต
ที่ทำกันมากลายเป็นเรื่องที่ชอบ

สุดท้ายแล้วฝ่ายที่มีแต่เสียก็คือประเทศคือประชาชน
ส่วนฝ่ายที่มีแต่ได้ก็คือบรรดาตำรวจทุจริตเหล่านั้น
ที่ยังรอยหน้ารอยตาไปตั้งหน่วยเถื่อนขึ้นมา
ใช้อำนาจสั่งการตำรวจคนอื่นที่ทำแบบนี้ได้
ก็เพราะไปใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวแสวงหาผลประโยชน์จากสถาบันพระมหากษัตริย์
เอามาออกตัวเพื่อคุ้มกระลาหัวตัวเองไม่ให้ถูกเล่นงาน
ในความช่อฉนที่ตัวเองก่อไว้ ทำมาเป็นปีปี
โดยที่พลเอกประยุทธ์ผู้สร้างภาพจงรักภักดีได้แต่ยืนตายืนมองตาปริบๆ
ไม่ทำอะไรสักนิดที่จะรักษาหลักการปกเกล้าไม่ปกครอง ยับยั้งไม่ให้ข้าราชการชั่วช้า
พวกนี้พยายามวิ่งเต้นให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่ตัวเองสร้างไว้
และเมื่อคนชั่วได้ตัว พวกนี้มา คนอย่างพลเอกประยุทธ์ก็เข่าอ่อน
ยอมพินอบพิเทาพร้อมช่วยรับรองความผิดให้กลายเป็นความชอบได้
โดยไม่สนว่าประเทศนี้จะเสียหายอย่างไร

คัญที่สุดอย่างพลตำรวจตรีปวีณ ต้องรับผลร้ายจากกลุ่มคน ที่ไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ที่ซื่อตรงของเขาเอง
ถึงกับเอาเรื่องการไม่เข้าเป็นข้าราชบริพาณ
คุกคามจนต้องลีภัยออกนอกประเทศ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีหลักประกันให้กลับมา
ทวงความเป็นธรรมได้อย่างปลอดภัย แล้วเมื่อหันมาดูอีกด้านหนึ่ง
ก็ต้องมาพบกับคนอย่างพลตำรวจตรีกัมพลที่ไม่ที่มีใครต่อใครช่วยลบล้างโกง
ลบล้างผิดให้กันตลอดกระบวนการเพียงเพราะไปสอยเอาตั๋วใบหนึ่งลงมาจากฟากฟ้าได้
แล้วแบบนี้ ใครเขาจะอยากเข้ามาเป็นราชการข้าราชการ ใครจะอยากเข้ามารับใช้ชาติ
ในเมื่อเห็นกันอยู่ชัดแล้วว่าเข้ามาแล้วก็ต้องกลายเป็นคนที่เลวลง
เลวลงไปเรื่อยๆเพื่อให้อยู่รอดในวงการนี้ได้
สุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์ก็คือบุคคล ที่สำคัญที่สุด
ที่เป็นผู้สารต่อวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิด วัฒนธรรมทุจริตแล้วได้ดิบดี
แผ่ภัยศาลไปทั่วทั้งระบบราชการ
ไม่ใช่แค่ตำรวจ แต่รวมทั้งทหาร ครู ศาล อัยการ และราชการอื่นใดทั้งหมดทั้งปวง
วงฉุดชากเอาระบบราชการของประเทศนี้ ที่ตกต่ำอยู่แล้วให้ตกต่ำลงไปอีก
ในแบบที่เราไม่อาจเห็นได้เลยว่าก้นบึ้งแห่งความตกต่ำนี้มันอยู่ที่ใด
คนแบบนี้เนี่ยนะ ที่เราจะไว้วางใจให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้
รัฐบาลแบบนี้เนี่ยนะ ที่เราจะเลือกตั้งให้มาบริหารประเทศต่อไปอีกสี่ปี
ถ้าเพื่อนสมาชิกเห็นกันแล้วรู้ซึ้งอยู่ในใจแล้ว
ว่าผู้นำประเทศที่ปล่อยให้เกิดเรื่องอัปยศขนาดนี้ ขึ้นได้เนี่ย
ไม่สมควรที่จะฝากชีวิตฝากความหวังฝากอนาคตเอาไว้ด้วยแล้ว
ก็ขอให้ช่วยกันลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนนี้เสีย
ตั้งแต่คราวนี้เถอะครับ แล้วหวังว่าการอภิปรายรอบนี้ของผม
จะทำให้พลเอกประยุทธ์สำเนียกว่าตัวเองไม่คู่ควรอีกแล้ว
ที่จะได้รับความไว้วางใจให้ให้บริหารประเทศนี้ตลอดไป
แล้วจงพิจารณาตัวเองใส่หัวของท่านออกไปเสีย
ท่านประธานครับ เงามืดและทองปลอมจะถูกหลอมด้วยเปลวไฟ
กาฝากบนไม้ใหญ่จะล้มไม้ที่เกาะลง บางสิ่งคล้ายศักดิ์สิทธิ์
แต่ชีวิตใช่ยืนยง อำนาจจักเสื่อมลง
เพราะปรสิทธิ์ที่ติดกาย ประยุทธ์จงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ